หลังจากที่โลกโซเชียลได้เผยแพร่ภาพของสาวประเภทสองคนหนึ่งที่ปลอมตัวเป็นพยาบาลนะครับ
แล้วก็ไปทำงานกับรถรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน จนทำให้กรณีล่าสุดมีผู้ป่วยเสียชีวิตในรถนะครับ
ล่าสุดทางสภาการพยาบาลบอกว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุดติดตามจากรายงานครับ
ภาพจากโลกโซเชียลที่เผยเรื่องราวเตือนภัยเกี่ยวกับพยาบาลปลอม พร้อมระบุข้อความว่า
บุคคลในภาพนี้คือนายดลระยรัตน์กัลยาสุพัฒน์โดยอ้างตัวเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ซึ่งนายธนากรคงคาเจ้าของเรื่องและคนขับรถพยาบาลได้ว่าจ้างให้นายดลย

ซึ่งเป็นสาวประเภทสองมาทำหน้าที่ประจำรถ

สังเกตว่ามีพฤติกรรมที่แตกต่างจากพยาบาลวิชาชีพจริง
จึงเข้าตรวจสอบกับสภาการพยาบาล
บอกเตือนเรื่องราวนี้ไม่ให้มีใครตกเป็นเหยื่อ

สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวของนายธินกร

เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ได้พาพ่อที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ตัดสินใจจะเคลื่อนย้ายกลับบ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิ
โดยได้ติดต่อรถพยาบาลขนส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาล
มีนายดลยรัฐเป็นพยาบาลประจำรถ
ระหว่างทางนายโดลยรัตน์ไม่ได้ดูแลพ่ออย่างสุดความสามารถ

ระหว่างจอดพักรถยังสังเกตว่า
เครื่องมือวัดออกซิเจนในกระแสเลือดไม่แสดงผลชีพจร

จะต้องไม่ปล่อยให้อุปกรณ์ดับหรือไม่ติด

ต่อมาชีพจรพ่อก็เริ่มอ่อนลงจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา

และคิดว่าหากพยาบาลตั้งใจดูแลมากกว่านี้สักนิด
ก็อาจจะยื้อให้พ่อไปเสียชีวิตที่บ้านเกิด

แต่ที่เสียความรู้สึกก็คือว่า
ผมเสียเงินจ้างรถพยาบาลจ้างพยาบาล
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ดูแลเต็มที่
อย่างน้อยเขาก็น่าจะรายงานน่าจะแจ้งผล
แจ้งความคืบหน้าแจ้งสเตตัสอะไรของพ่อผมมา มาเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเขาดูแลดีกว่านี้พ่ออาจจะเสียที่บ้าน
ด้านสภาการพยาบาลผู้รับผิดชอบการประกอบวิชาชีพพยาบาลโดยตรง
จึงได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรนนทบุรี
พร้อมเตรียมดำเนินคดีกับพยาบาลปลอมรายนี้อย่างถึงที่สุด
เนื่องจากเป็นอันตรายต่อประชาชน
และสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการพยาบาลวิชาชีพ
นอกจากนี้ยังได้แนะนำวิธีการตรวจสอบ
โดยให้ผู้รับบริการสังเกตหากมีความผิดปกติ
ก็สามารถนำชื่อนามสกุลรูปถ่าย
สอบถามมายังสภาการพยาบาลได้ทันที
ดังนั้นการกระทำความผิดของผู้นั้น
เป็นการกระทำความผิดสามแบบเลย
หนึ่ง ประพฤติว่าเป็นพยาบาล
สองแต่งกายว่าเป็นพยาบาล
สามบอกกับคนอื่นด้วยว่าเป็นพยาบาล

สิ่งที่สภาการพยาบาลทำก็คือแจ้งความ
นะคะ แล้วเราก็จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชน
โดยผู้ที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์
ปัจจุบันนี้ประชาชนทุกคนตระหนักนะคะ
แล้วสภาการพยาบาลก็มีช่องทาง
ที่ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย
โดยที่ประชาชนสามารถเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ของสภาการพยาบาล
นอกจากนี้ทางสภาการพยาบาลยังได้อธิบายขั้นตอนของการส่งต่อผู้ป่วยว่า

อาจจะมีรถรับส่งผู้ป่วยไม่เพียงพอและต้องรอนาน
กรณีที่ญาติต้องการความรวดเร็วในการส่งต่อ
ก็จะมีรถพยาบาลเอกชนคอยให้บริการ
ซึ่งทางโรงพยาบาลได้ไว้วางใจรถพยาบาลเหล่านั้น
ให้จัดสรรพยาบาลวิชาชีพประจำรถ
เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ

เกิดจากความบกพร่องของบริษัทดังกล่าว

โดยเฉพาะกรณีที่เป็นผู้ป่วยวิกฤตที่ยังอยู่ในอาการของโรค
ควรต้องมีพยาบาลผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างดีที่สุด
ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขด้วย

ผู้ใช้บริการและหน่วยงานต่าง

ในการประกอบวิชาชีพได้จริงและถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
รวมถึงยังเป็นเรื่องสะเทือนวงการพยาบาล
มิจฉาชีพเข้ามาแฝงตัวหาผลประโยชน์
ที่จะต้องเร่งตรวจสอบและแก้ไขอย่างเร่งด่วนด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน